ข่าวใส่ไข่เห็นไหม
วันนี้ใครตีกันก่อนสดสดสด
ใหม่ครับผม ให้เยอะ

สบายมากฮะ นะครับพี่หนุ่มสบายดีนะ ครับ

ใส่แว่นด้วยมดดำใส่แว่นอีกคนไหมครับ ไม่ใส่อะ
แว่นมามันมองไม่ค่อยเห็นนะมันแก่

สายตาสั้นยาวเอียงอะไรหมดเลยอะ

ฉันพูดให้ฟังฉันอ่านหนังสือธรรมะมาก็ได้สอน

ทำไมพี่หนุ่ม ก็รู้จักประพฤติดีประพฤติชอบ
นี่เขาดูอยู่ รู้จักประพฤติดีประพฤติชอบ

เขาไม่ได้ชอบเขาบอกว่าอ่านข่าวไหนข่าวอะไรวะ

เมื่อวานทะเลาะกันจนแบบ เวลาหมดอะ
อ่าใช่เบรกแรกสี่สิบเอ็ดจำได้

เราลองจัดแบบว่าที่ผู้คนเขาจัดกันหน่อยไหม เออแบบมืออาชีพเลย เอาแบบมืออาชีพเลยครับ ครับ เราถ้าอย่างนั้นเรา
ถ้าแบบนั้นเขาไปดูช่องอื่นสิคุณแม่ เขาไปดูช่องเราทำไมอะคะ มันก็ซ้ำกันหมดนะ ถ้าอย่างนั้นนะครับคุณหนุ่มฮะเราขอเริ่ม
แรกก่อนเล่าข่าวจากออกหมายจับนันกิ่งเพชรแก๊งรีดลิขสิทธิ

ภาพันธ์ปัญญางนะครับพร้อมด้วยกับลูกชายเนี่ยรวมถึงลูกสาวนะครับ
ก็คือนายชายานันปัญญางแล้วก็นางสาวชายานิด
นามไพรรัษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด โอ้เสียงเหมือนตอนกลางวันมากนะ

ต่อพันธุรกิจโทวุฒิศรีวิไลนะครับ
เป็นรองกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองมหาสารคาม
กรณีเคยถูกจับลิขสิทธิ์ในการทำตู้ใส่ของลวดลายโดเรมอนนะฮะ
โดยได้มีการสั่งซื้อตู้จำนวนสองใบตกลงกันที่ราคาห้าร้อยบาท
เมื่อมีการส่งมอบสินค้าจ่ายเงินเรียบร้อย
ปรากฏว่ามีชายหกคนครับอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นตำรวจ
แล้วก็มายึดของกลางแล้วก็ยึดเงิน
และได้มีการแสดงเอกสารว่าได้รับมอบอำนาจจากเจ้าของลิขสิทธิ์
ดำเนินคดีกับนางสาวชายานันและนางสาวชายานิด
ซึ่งเป็นลูกชายแล้วก็ลูกสาว ข้อหาทำสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ครับ
โดยได้มีการตกลงค่าเสียหายเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยนะฮะห้าหมื่น

จริงเราไม่ต้องเบลอหน้าเขาแล้วเพราะว่าเขาถูกออกหมายจับแล้ว
นะครับคืออันนี้ไม่รู้เบอร์เบอร์ทำไมก็ไม่รู้
เวลาที่คุณจะเบอร์เราก็ไม่เบอร์

อันนี้เขาบอกว่าประกาศจับแล้วเจอที่ไหนจับที่นั่นแต่ไปเบอร์หน้า
คนที่ดูจะไปจำได้ไงแต่อันไหนที่เขายังไม่ประกาศจับก็ไม่เบอร์เขานะอย่างนั้น เหรอ อ๋อ

เราต้องมีมิตรนะเราอย่าไปมีศัตรู
พูดในความถูกต้อง ซึ่งบุคคลที่อ้างว่าเป็น เออ
ตัวแทนลิขสิทธิ์นะครับเป็นบุคคลที่เป็นข่าวดังในช่วงที่ผ่านมาคือ
นายพิมลโตตันติกุลนะครับแล้วก็นายภูมิภากรถินสุวรรณหรือว่า

ก็มีความประสงค์นะครับให้ดำเนินคดีฐานผิด

วิไลเปิดเผยนะครับว่าคดีนี้เนี่ยถือเป็นคดีที่มีอัตราโทษค่อนข้างจะสูง
ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายที่ผ่านมาครับได้สอบปากคำเจ้าทุกข์
พร้อมรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆ เอาไว้ หลังจากนั้นศาลจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่ ไม่เบลอแล้วพี่หนุ่มไม่เบลอแล้ว
มันต้องอย่างนี้ เนี่ยนะฮะเอาแว่นเขาออกด้วยฮะ แต่ใส่แว่น
สติ เอ้า ผมทำอะไรผิดผมอ่านข่าวอยู่
จะไปถอดแว่นเขาได้ยังไงก็ไม่ได้ หาภาพที่ไม่ใส่แว่นมาให้ บอกไม่

คุณถอดอ่านได้ไหมครับผม

ถินสุวรรณหรือว่านางกิ่งเพชรแล้วก็นายพิพลโตตันติกุลแล้วนะครับ
หากเจอตัวเมื่อไหร่จับได้เลยนะครับ
ใครพบเห็นภาพนี้แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะฮะ
แจ้งตำรวจเลยจับได้เลยนะครับ

ทางนางกิ่งเพชรเขาบอกว่าเขาต้องการเข้ามอบตัว
แต่ณปัจจุบันแล้วเนี่ยก็เรียกว่ายังไร้วี่แววในการที่ ในการมอบตัว
มอบตัว ไม่จริงแล้วอาจจะเบื้องต้นที่เราอ่านข่าวกันมาตั้งแต่ต้น ครับ

เหมือนกับเขาเคยเป็นพนักงาน
พี่ลองฟังดีถ้าคุณศึกษาข่าวนี้ดีโอเคล่ะ
เราไปเทคะแนนความสงสารให้กับเด็กๆ เหมือนไปขู่กันโชคทรัพย์เขาแต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจเหลือเกินหรือที่เขาออกมายืนยันเหลือเกินว่าอ้าวก่อนหน้านี้เขาก็มีแบบว่าจดหมาย อืมไม่ ไม่ไม่คือไอ้สิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยเข้าใจผิดไปอย่างหนึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วทีหนึ่งว่า อืม
ให้ไป จับจับลิขสิทธิ์

หมดหน้าที่ไปแล้ว เออแต่ว่าเขายังถือ
เหมือนแบบหนังสือมอบอำนาจอยู่ยังไม่มีบริษัทแม่เนี่ยยังไม่ได้มีการเรียกคืนยังไม่ได้มีการเรียกคืน
เขาก็เลยเอาอันนี้ไปอ้างสิทธิ์ลักษณะแบบนั้น

แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างของกรณีของนันเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน
ว่าไปขูดลีดใช่เพราะว่ามีการไปแสดงตัวว่าเป็นตำรวจด้วย
แล้วก็ไปเหมือนกับอันนี้คือจริงเท็จประการใดผมไม่ทราบนะฮะ
แต่เขาบอกว่าโดเรมอนเนี่ยมันลิขสิทธิ์มันไม่มีลิขสิทธิ
มันมีสองสามคนที่ถือลิขสิทธิ์มันไม่มีแล้ว
อ๋อตอนนี้ไม่มีเลยเหรอ มันลิขสิทธิ์มันมันหมดไปแล้วมันไม่มีใครถือลิขสิทธิ์
แล้วเขาก็ไปจับโดเรมอนซึ่งอันนี้มัน ก็ไม่ได้ไง ผิดครับ
อันนี้คือจริงถ้าเป็นการใดไม่ทราบนะฮะแต่ว่าข่าวออกมาแบบนั้นว่า
โดเรมอนไม่มีลิขสิทธิ์แล้ว อ๋อเหรอพี่หนุ่ม
เหมือนกับเขามีเจ้าของสองคนนะ ไม่มีแล้ว ไม่มี
ไม่เท่าเหรออันนี้เป็นความรู้ใหม่โดเรมอน
อย่างนี้ใครจะทำอะไรกับโดเรมอนก็ได้เหรอ

มีเจ้าของสองคนแต่ว่าคนหนึ่งตายไปคนหนึ่งยังอยู่

นี่หาอะไร โดหาท่าหาให้

ผมผมจะถามโดเรมอน แต่โอเค
แต่ด้วยคนคนนี้ที่เขาออกหมายจับเนี่ย

ตั้งใจที่จะไปปลอมแปลงเป็นตำรวจถูกต้องไหมคุณกัญชัย

แต่โอเคถ้าสมมุติพูดไปพูดมาเขาบอกเอาล่ะถ้ามุติเราไล่เรียงกันตามเอกสารอย่างเงี้ย

มา ยี่สิบสี่ ปีกลางคำวินิจฉัยอายุการคุ้มครองแค่ ยี่สิบห้า ปีนับตั้งแต่โฆษณาครั้งแรก
ชี้ป้องกันแก๊งหัวหมอคิดตบทรัพย์ซื้อหนังสือมอบอำนาจลักไก่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ถ้าสมมุติมันมันไม่มีถ้ามันมีลิขสิทธิ์ป่านนี้โดนจับกันไปแล้ว
อะไรอย่างนี้เลยนะ เออ จริงเหรอ โอ้ น่ารักเนาะ ผ้าปูผ้าปูดูเลย แต่ มัน contrast กันมาก
เนี่ยครับคือไม่รู้จริงเท็จเป็นทันใดนะฮะแต่ว่าข่าวเนี่ยเขาบอกบอกว่า
หมดความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ของไทยไปตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมปี
ขอให้รู้ว่าโดนต้มโดนหลอกจับกลุ่ม ฉะนั้นใครโดนจับดังกล่าวก็ขอให้นำคำพิพากษาฎีกานั้นขึ้น ก็ใช่
ให้จัดเหมือนเดิม วันนี้พี่หนุ่มลุคนี้หล่อมากค่ะ อะไรนะไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณมาก คุณคุณเอรินธนานะคุณโกหกนะคะเดี๋ยวรีทวิต
นางเยอะอารมณ์นางก็จะดีถ้าสมมุติแบบว่ามาส่งแบบอะไรมานางตกใจเมียนางก็บอกอยู่
รายงานข่าวเรื่องของแผ่นดินไหวด้วยค่ะ อันมีสาเหตุมาจากคชาพาพญาเกเมาน้ำแดงคุ้มคลั่งกิ้งไปกิ้งมาฟาดงวงฟาดงานจนฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือนว่ะ
อุ้ยเออเมื่อเช้าเขาบอกแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวเมื่อเช้านี้ ผมไม่รู้เรื่องอะตีสี่กว่า
จุดเริ่มต้นของแผ่นดินไหวหรือจุดกลางศูนย์กลางเนี่ยอยู่บริเวณประเทศลาว
ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะที่บ้านน้ำช้างตำบลขุนน่าน
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเนี่ย ประมาณยี่สิบกิโลเมตร นะฮะ ครับ ฮะ
ว่าอะไรเกิดเนี่ยมีคนด่าคุณด่าเขาในใจป่ะฮะ ครับผม เดี๋ยวก่อน
ต่างคนต่างด่ากันหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วทำไม
ผมไอ ลั่นกลางรายการเลย นี่ก็อาด่าในใจนี่ จริงๆ
มีคนด่ากันในใจอะ แน่นอนอะไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ได้จับไอ นะครับผมอะต่อฮะแผ่นดินไหว
ขัดเป็นหมา คือเอาง่ายๆเมื่อตอนตีสี่ครึ่งเนี่ยนะฮะมันก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดเก้า
ความลึกเนี่ยอยู่ที่ห้ากิโลเมตร จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศลาวครับ ครับ
โดยครั้งที่รุนแรงที่สุดเนี่ยอ้าวมึงจะเอาสคริปต์กูไปไหน นะฮะ ครับผม
คือเมื่อช่วงหกโมงห้าสิบครับขนาด หกจุดสี่ ความลึก สาม กิโลเมตร
จุดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณประเทศลาวทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ
ของบ้านน้ำช้างตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเนี่ย
ประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับเบื้องต้นสาเหตุนะฮะดังกล่าวเนี่ย
ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วมันลามมาถึงกรุงเทพมหานคร
น่าเชื่อว่ามันจะมีแบบว่าสามารถมาถึงกรุงเทพได้

รู้สึกเลยฮะกรุงเทพมหานครรวมไปถึงปริมณฑลเนี่ย
รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนโดยเฉพาะท่านที่อยู่ คอนโดมิเนียมสูง
หรืออยู่บนตึกสูงเนี่ยจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเลยล่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศลาวเนี่ย
ทำให้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนั้นรับรู้ถึงแรงสั่นไหว
โดยในโลกออนไลน์เนี่ยมีการแชร์คลิปภายในอาคารนี่นี่นี่คุณเห็นไหม
รู้สึกคุณการาแมเขาคอมเมนต์ไอจีว่ามีมีเหมือนกัน
ตึกสูงบ้านเรือนต่างได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวเป็นจำนวนมาก
ทางด้านคุณสมศักดิ์ขาวสุวรรณนะฮะก็อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยแผ่นดินไหวเป็นภัยธรรมชาติ
ที่ยังไม่สามารถพยากรได้ครับผมไม่มีใครรู้มาก่อน
มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นะฮะตึกสูงบ้านเรือนต่าง
ที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวต้องยอมรับ
วินาทีนี้คนเรานิยมอยู่คอนโดมิเนียม นั่นแหละ ถูกต้อง

เมื่อเช้านี้ที่ตึกแกรมมี่ก็เป็นเพราะผมไปจัดรายการ
นึกว่าผีหลอกนะครับผมเพราะไฟสั่นหมดเลยฮะ
เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าอ้าวทำไมไม่มีการแจ้งเตือน
ไม่มีการอะไรคุณทำความเข้าใจสมัยนะฮะว่า
แผ่นดินไหวไม่มีสิทธิ์คาดคณีล่วงหน้า
และก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่
ขณะที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยแล้วก็หลังเกิดเหตุการณ์
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับก็จะต่อเนื่องไปอีกสักระยะเพราะเป็นคลายการคลายตัวของเปลือกโลกครับ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ
ไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยตื่นตระหนกส่วนเรื่องเขื่อนต่าง
ทุกครั้งที่มีเรื่องแผ่นดินไหวก็จะพูดไปถึงเขื่อนที่กาญจนบุรี
ว่าถ้าเขื่อนกาญจนบุรีปุ๊บแรงน้ำมหาศาลจะเข้าสู่กรุงเทพภายในเท่าไหร่นั้น
ฟังนะฮะวันนี้เขาพูดกันเยอะเหลือเกินว่าถ้าสมมุติแผ่นดินไหวคนไทยทุกคน
หรือพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะกลัวเรื่องเขื่อนแตก อ่าถูก
ถูกต้องไหมถ้าเขื่อนแตกมันจะเป็นภัยพิบัติใหญ่เลย
เขาบอกว่าอย่าตื่นตระหนกส่วนเรื่องเกิดต่างในประเทศทางกรมอุตุนิยมวิทยา
อยากเรียนให้ทราบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เฝ้าระวัง
แล้วก็รับมืออยู่แล้วซึ่งในกรณีที่เกิดขึ้น
ไม่ได้สร้างความเสียหายกับเขื่อนในประเทศไทยแต่อย่างใด
สำหรับคนในกรุงเทพและปริมณฑลคนที่จะรู้สึกมากที่สุด
ก็คือคนที่อยู่บนตึกสูง คนที่อยู่บนตึกสูงเนี่ยจะได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
เกิดแผ่นดินไหวในครั้งนี้เป็นเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินอ่อน
นี่แหละจุดอ่อนของประเทศกรุงเทพเราพื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านเราเนี่ยเป็นดินอ่อน
เดี๋ยวทุกวันนี้คอนโดมันก็ขึ้นเร็วๆเหมือนกัน

บ้าหันกันแบบว่าแถวข้างบ้านคอนโดขึ้นหมด

แต่เขาเรียกว่านักวิชาการหรือรวมถึงนักที่เป็นเก่งเศรษฐกิจ
เขาบอกปีหน้าเนี่ยเตรียมกว้านซื้อเลยเขาบอกอย่างนี้แม่
ซึ่งในปัจจุบันการก่อสร้างมีการเตรียมพร้อม
ขอให้คุณรู้เอาไว้ณปัจจุบันนะฮะ

ทางด้านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีนะครับ

กล่าวว่าแผ่นดินไหวในประเทศไทยมาจากรอยเลื่อน
ซึ่งรอยเลื่อนเหล่านี้มันมีพลัง
คือการแตกแยกของแผ่นดินนั่นแหละนะฮะ

มาจากการเลื่อนหลักสองตัวคือรอยเลื่อนจากพม่า
เราจะได้ยินข่าวว่าพม่าเนี่ยมีแผ่นดินไหวบ่อยที่สุด
นั่นคือรอยเลื่อนรอยหนึ่งหรือรอยเลื่อนสกาย
แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยครับก็คือรอยเลื่อนแม่น้ำแดง
ที่มาจากประเทศจีนอยู่แถวไหน
ถ้าคิดถึงประเทศจีนก็จะมาจากแถวเวียดนาม
ซึ่งสองตัวนี้ มันมีเอฟเฟคส่งผลรอยเลื่อนสองรอยเนี่ยนะฮะ
มันจะเอฟเฟคส่งถึงประเทศไทยโดยตรง
อย่างถ้าสมมุติเราคิดถึงประเทศไทยเนี่ยอันนี้ไม่มีในสคริปต์จะบอก
อย่างรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์อย่างนี้น่ากลัวเหมือนกัน
รอยเลื่อนด่านเจดีสามองค์ก็มีเอฟเฟคเหมือนกันเพราะอยู่ติดพม่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ารอยเลื่อนสองรอยมีเอฟเฟค
หนึ่งรอยเลื่อนสกายจากพม่า
แล้วก็รอยเลื่อนแม่น้ำแดงจากประเทศจีนมาถึงประเทศเวียดนาม
สองตัวนี้ถ้าสมมุติมันมีการขยับขึ้นมาเมื่อไหร่
เอฟเฟคถึงประเทศไทยโดยตรง โดยเฉพาะภาคเหนือ ครับผม
แต่ปรากฏว่าครั้งนี้มันไปเกิดขึ้นที่ภาคเหนือ

มันอยู่ในขนาดกลางขนาดเล็กประมาณ
ก็เกิดหลายครั้งนะในภาคเหนือถ้าเราลองดูดี

และเราก็เฝ้าระวังอยู่ตลอดโดยทุกรอยเลื่อน
เราได้ทำการศึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งนั้นทั้งรอยเลื่อนในประเทศไทย

มันมีรอยเลื่อนหลายรอยเลื่อนคุณลองศึกษาเรื่องรอยเลื่อนดู โอเค
แต่รู้ว่ารอยเลื่อนตรงไหนอะเอาง่าย
คุณอยากจะรู้ว่าบ้านคุณจะมีเอฟเฟคหรือไม่เอฟเฟค
รอยเลื่อนอะไรที่มันมีโอกาสที่เปลือกโลกจะขยับ

กันไว้ วงแหวนแห่งไฟนี้ใช่ไหม โอ้โหพี่มันก็

จะเป็นวงแหวนรอบรอบโลกเลย
แต่ประเทศไทยของเรามันก็มีนะหลายรอยเลื่อนที่แบบว่า

อย่างรอยเลื่อนบางรอยเลื่อนเนี่ยเราก็จะเห็นว่า

น่าจะมีการทำซีรีส์วายให้คุณมดดำคุณกัญชัยเป็นพระเอกนางเอก

จะบอกจะจะแก้ข่าวนิดนึงนะครับ
ก็บอกว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดแล้วเดี๋ยวไปทำกันไง

เนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันไปว่าด้วยเรื่องราวของเอ่อเป็นตัวการ์ตูนที่เหมือนกับ
มันเป็นตัวลิขสิทธิ์ที่เรียกว่ามีเป็นงานศิลปกรรม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คือถ้าเป็นงานศิลปกรรมเนี่ยก็จะมีอายุเลยห้าสิบปีซึ่งถือว่ายังไม่หมดลงด้วย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องแยกแยะข่าวด้วยนะกันเพราะว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่า
เอ๊ะตกลงแล้วเป็นข่าวเรื่องรอยเลื่อนโดเรมอนหรือเปล่า

นะฮะนะครับเป็นแผ่นดินไหวกับเรื่องโดเรมอน
โดเรมอนอย่าไปทำนั่นนั้นเดี๋ยวอาจจะโดนจับลิขสิทธิ์โดยไม่รู้ตัวนะครับ
เข้าใจผิดไม่ได้นะฮะ เชิญครับ

แล้วไง ดู ไปครับเชิญครับ
เนี่ยผมจำไม่ได้เลยเนี่ยคุณที่อ่านรายงานข่าวมาเมื่อสักครู่เนี้ย

เจดีสามองค์อย่างนี้อันตรายแน่
กาญจนบุรีป่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ที่เราได้ยินกันมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะมีอยู่
แต่ว่าคนที่อยู่แถวนั้นก็อย่าไปแตกตื่นหรืออะไรนะครับ

คนเขาอยู่แถวนั้นเขายิ่งเขาจะยิ่งกลัว
มันไม่ได้น่ากลัวเลยขนาดนั้น

เดี๋ยวใครอยู่คอนโดคนอยู่แถวนั้นมันจะโอ้โหกลัวแต่

แต่มันก็ถ้าสมมุติว่าในชีวิตของคนไทย
ผมว่าโอกาสมันน้อยมากที่เราจะเจอเรื่องแบบนี้

ไม่น้อยเหรอมด เหรอ อะ ไม่น้อย เออ

แรงสั่นสะเทือนมันส่งมาเยอะอยู่

ไป นะฮะอะว่า
ว่าที่เจ้าสาวครับวูบสลบกลางถนนฮะ

ระบุว่าภรรยาเจ้าตัวเนี่ยเป็นลมหมดสติขณะ

ใกล้ซอยอิสรภาพสี่สิบสามแถวตลาด

เมื่อตอนประมาณสี่โมงยี่สิบเจ็ดนาที

และเงินจำนวนนะครับ สามแสนสองหมื่น บาท

เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด เจ็ด จะไปแต่งงานเงินหาย

หลังจากไปกดเงินจำนวน สามแสนสองหมื่น บาท

รู้เพียงว่านะครับคนเข้ามาช่วยเหลือ

เงินหายฮะถุงหายไปเรียบร้อยแล้ว

ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เพราะเขาท้องคือเรื่องของเรื่องวันนี้ดูข่าวอะ
คือเขาท้องคนพี่คนก็เหมือนแบบว่าอาการวึงเวียนใช่ไหมที่เขา
เวลาเขามีน้องใหม่สามเดือนอะไรอย่างนี้
นางก็เดินไปเบิกเงินจะมาจัดงานแต่งงาน

ปรากฏว่าอยู่ดีคนเรามันก็แค่เดินข้ามถนนตัวเอง
ก็นึกว่าทุกคนมาช่วยปรากฏว่ามือนางก็ถือซองเงินอยู่

นางฟื้นมาปุ๊บนางก็หน่อยนะ
ว่าเฮ้ยแล้วนางจะใช้ชีวิตยังไงหนึ่งงานแต่งงานก็ต้องแต่ง
ลูกจะต้องไปฝากคันอีกจะอยู่ยังไง

วันนั้นอาจจะไม่รู้ว่านางท้องอ่อนอยู่

ขอพูดถึงความคืบหน้า

นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
วันนี้ผู้กำกับสนราชกระบังออกมาแถลงเองเลยนะครับ

พิสูจน์ทราบความผิดยังไม่ถึงขั้นตอนของการแจ้งข้อหาใคร
ต้องสอบพยานอีกหลายปากเพื่อหาข้อเท็จจริง
เนื่องจากภายในร้านเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด

จึงต้องให้ความสำคัญกับพยานแวดล้อมเบื้องต้น
ซึ่งทางผู้เสียหายให้การว่านายนัทธพงศ์
ดารานุ่มเป็นคนส่งขนมเจลลี่
ซึ่งเรานับรองวันนี้พูดได้เต็มปากว่าเป็นเจลลี่กัญชา
เป็นเจลลี่กัญชานะฮะ
ให้การขัดแย้งกับผู้เสียหายในการให้การ
ซึ่งรายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้ณเวลานี้
จากนี้จะต้องประสานขอสอบปากคำแพทย์
คือหมอที่ทำการตรวจร่างกายของผู้เสียหาย
เพื่อประกอบในสำนวนการสอบสวน
พบว่ามีสารกัญชา มันมีอยู่แล้ว
เพราะ คุณกินเยลลี่กัญชาเข้าไปมันมี อยู่แล้ว ถูกต้องอ่าใช่ใช่
เขาตรวจจากอะไรฮะเขาตรวจจากปัสสาวะ

รอการผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลตำรวจ
เนื่องจากพนักงานสอบสวนทำหนังสือผู้เสียหายเนี่ย
ไปตรวจซ้ำเพื่อความรัดกลุ่มของสำนวน
ซึ่งทางตำรวจจะเร่งดำเนินคดีให้ถึงเร็วที่สุด
เนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็จะต้องให้ได้ความจริงมากที่สุดแล้วก็ความสมบูรณ์อย่างแน่นหนาที่สุด
ก่อนจะมีการแจ้งหาข้อหาผิด
ที่จริงแล้วข่าวนี้เราอ่านมาหลายวันแล้วล่ะ
มันเกิดขึ้นมาที่ราชกระบังนะฮะมันถึงจะเป็นสอนอราชกระบังเขาบอกมีคือ ของญาตินะไอ้อันเนี้ย
บอกกันนะฮะไอ้ที่คุณเห็นกันอยู่เนี่ยแล้วสื่อแชร์กันเนี่ยจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่ของที่อยู่บนโต๊ะนะครับ
แล้วมันก็ไม่ใช่ของที่ฟอยเนี่ยเขาเอาไปให้กินนะ
ที่สื่อนำไปลงควรจะต้องขึ้นด้วยว่า
มันคือภาพ ที่เป็นภาพประกอบภาพประกอบ

ซึ่งเป็นไอ้ที่อยู่ในห่อเนี่ยทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่า

แต่มันถูกสื่อนำเสนอออกไป

อันนี้คือของที่อยู่บนโต๊ะ

ไม่มีกล้องไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร

เพียงแต่ว่าได้รับคำบอกกล่าวจากเด็กผู้หญิงคนนั้นเท่านั้น

คนก็ไปตีประเด็นว่าเป็นเยลลี่เป็นกัญชาหรือเปล่า

สื่อก็ไปเอาไอ้เจ้าห่อเมื่อกี้เนี่ย
ออกมาให้ดูกันว่าเป็นแบบนี้ หน้าตา

อ๋อฟลอยเอาไอ้ห่อนี้ให้เขาเลย

ชาไหมหรืออาหารบนโต๊ะหรือน้ำ

ยื่นให้จริงเนี่ยเหรอคุณแม่ แต่วันนี้คือผู้หญิงไอ้เด็กเด็กผู้
ผู้เสียหายเขาก็ยืนยันว่าฟอยเป็นคนยื่นให้เขา
แล้วเหมือนปอยก็พูดพูดติดว่าอะกัญชากัญชา
แล้วก็แค่ฟอยมีพฤติกรรมแค่แบบว่าเอาของหวานไหมล่ะ
เอาน้ำไหม แต่ในมุมของฟลอยฟลอยก็บอกบอกว่าเขาไม่ได้ยื่นให้
เขายืนว่าเขาไม่ได้ยื่นให้ แล้วก็ไม่ได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ ครับ
แต่รู้จักเด็กผู้ชายคนนี้เพราะว่ามาที่ร้านแล้วก็บังเอิญว่า
ไปเจอตัวเขาก็เลยนั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็บนโต๊ะเนี่ย
มีขนมวางอยู่จริงก็เป็นของร้านบ้างเป็นอะไรอย่างนี้เหมือนกับ
เขาก็เอามาวางกันอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมาย
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งฟรอยก็บอกว่าการที่ออกไปบอกว่า
เขาไปเมืองนอกมาแล้วเอากลับมาเขาก็ไม่ได้ไป

ถูกนะครับผมตัวนี้ก็รอตำรวจสรุปแล้วกัน
เป็นคนให้เขากินเจลลี่ผสมกัญชา
เขาว่าอย่างนั้นแล้วก็มีปมขัดแย้งกันนิดหน่อย
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจเขาคงบอกว่าจะหาข้อสรุปกันอีกทีนึง

คราวนี้เดี๋ยวจะต้องผลการตรวจจะต้องมาจากโรงพยาบาลตำรวจ

ครับ แล้วได้ผลตรวจมามันจะบอกอะไรได้กับมด นะฮะ
เพราะว่าก็เบื้องต้นฉี่ก็มีกัญชาแล้วอะ

น่าจะมัน ต้องหลักฐานให้แน่นกว่าเดิมครับ หลักฐานมันต้องแน่นไง
มันต้องมีพยาน
มีภาพมีหลักฐานต่างนานาไง

ไปที่เรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่อง ของกลิ่นหอมเรื่องอะไรครับคุณ มดฮะ
ใครก็ชอบโดยเฉพาะความหอมที่ติดอยู่กับเสื้อผ้า
ยิ่งต้องเลือกกันเป็นพิเศษครับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม
ที่มีประสิทธิภาพก็เป็นอีกหนึ่งทาง
ช่วยระนับกลิ่นกายนอกจากนี้ยังช่วยให้คุณรู้สึกสบายมั่นใจมากขึ้น
หยิบชุดโปรดของคุณมาสวมใส่
วันนี้เราแนะนำคุณเลยครับ
ที่ทำให้เสื้อผ้านุ่มหอมเข้มข้นติดทนเพิ่มขึ้นถึงหกเท่า
ช่วยลดกลิ่นอับชื้นบนผ้าครับช่วยถนอมแล้วก็ปกป้องเส้นใยของเสื้อผ้า
โดยมีประสิทธิภาพช่วยทำให้ผ้านุ่มลื่นไม่รีบตัวแล้วก็ทำให้ผ้าเนี่ยรีดง่ายด้วยฮะ

ชัยฮะหยุดเล่นโทรศัพท์ครับ
โดยความหอมจะถูกห่อหุ้มเอาไว้ในแคปซูลเล็ก
เมื่อได้รับการเสียดสีหรือว่าขยับร่างกายเจ้าแคปซูลนี่แหละครับ
ก็มันจะแตกออกเป็นแคปซูลความหอมแล้วก็ปล่อยกลิ่นหอมกระจายขึ้นมานะครับ
เหมือนมีน้ำหอมเนี่ยติดตัวไปช่วยเติมความหอมให้ทั้งวันด้วยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบนะครับ
แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือเข้าไปกดติดตามการอัปเดตโปรโมชั่น
หอมแล้วเย็นเห็นแล้วยอมนะฮะครับผม

กลับมารูปต่อครับผม

เรื่องคุณฟอยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเหมือนกัน

กรณีเด็ก คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเราคุยอะไรกัน ไม่ตอนนี้เขาบอกว่าวันนี้ ทำไมดูไม่สนุก

คุณไม่เอาสักหน่อยสักหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ ไม่มึงไปนั่งทะเลาะกับกัญชัยสองคนสิมันเหนื่อยโม
เมื่อวานเนี้ยที่ที่เราจริงๆเถียงกันแล้วมีคนเขาตอบว่ามาว่าดูไม่รู้เรื่องเลยผมจะชูโทรศัพท์ขึ้นไปคือผมไม่ได้
ตั้งใจนะผมแบบคืออยากให้ดูจริงๆไม่
ก็จะมีคนเหมือนกับว่าทำไมเขาก็มีสิทธิ์ก็จะต่อว่านะ
ทำไมถึงแบบต้องไปโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบผม
ฉันอ่านข่าวนะอ่านข่าวกันแล้วกัน คือชาวบ้านแค้น นะอาจารย์ลือหา เอาเป็นจังหวะธรรมชาติ ครับแค้นอะไร

คนต้องตายหรือต้องโดนเอาชีวิตคือมันมีกรณีกรณีหนึ่งฮะทำไมฮะสาวได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ครับ

แต่อันนี้มันเป็นที่ที่ทิ้งสารกันอยู่แล้ว
เหมือนแบบว่าพระแตกพระหักอะไรอย่างนี้

ก็ปรากฏว่าคือตอนหน้านี้

ว่ามีคนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้
แล้วก็ร้องเรียกหาแม่อยู่ในป่าสาธารณะ
ที่ป่าเลาะละเมาะนะฮะ
ริมทางเนี่ยที่บ้านโคกสว่างหมู่เจ็ด
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีเนี่ย

มีคนนำสารเก่ามาทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก

ต่อมาปรากฏว่ามีคลิปชายหลายคนนะฮะ
ใช้เท้าถีบสารเก่าที่ตั้งเรียงรายอยู่เนี่ย

เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบ

บริเวณบ้านโคกสว่างเนี่ยพบว่า
บริเวณที่เคยมีสารเก่าตั้งเรียงรายกันเนี่ย

ถูกทำลายแตกหักเสียหายจำนวนมาก
โดยมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยไม่พอใจ

สิ่งที่พวกคุณทำอยู่เนี่ยเป็นการลบหลู่
พร้อมระบุด้วยว่ามีคนอ้างว่าเป็นหมอผี

อาจารย์ลือนะฮะมา
พร้อมกับพวกเนี่ยอาศัยจังหวะที่ชาวบ้านหลับนอนมาทำลายสาร
โดยใช้เท้าถีบทำลายทุกอย่างที่อยู่บริเวณนั้น

แล้วที่สำคัญจะไปทำลายเพื่ออะไร

เพราะสารอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเลยนะ

เอาจริงเขาบอกก็ไม่ได้ สร้างความเดือด ร้อนให้กับชาวบ้านเลยอืมอืม

ชาวบ้านในระแวกนั้นนะฮะพากันไปก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ

ไม่ก็เป็นป่าส่วนใหญ่คนก็จะเชื่อว่าถ้ามุติพระหักพระแตก

หรือแบบว่าทำของไม่ดี มาลายขาหักเลยอะ
หนุ่มตื่นเต้นว่ะ
ผมบอกม้าลายขาหักก็ไม่ได้เหรอ รักยมหัวกระจุย

ไม่เคยเห็น ม้าลายขาหัก
ไปดูตามสามแยกสี่แยกมันก็มีหมดทุกที่

หยุดตัดภาพหยุดตัดสารบ้าน

ครับผม เอามาเนี่ย

หยิบม้าลายมาต่อขายพี่หนุ่มด้วยนะฮะ ไม่

แถวหลวงปู่หลวงพ่อหลวงปู่ส้วน
โอ้หักกันทั้งอาจารย์ส้วนที่ฉะเชิงเทราแถวบ้านย่าฉัน
หนุ่มไม่เห็นจะตื่นเต้นอะไรเลยอยู่ไป

เออหนุ่มไม่เห็นจะตกใจ

สยองอะไรนั่งอ่านข่าวแม่ทั้งวันคอขาด

ชีวิตเศร้ากูเป็นตุ๊ดนี่ก็เศร้าอยู่แล้ว
แม่งต้องมาทำงานกับแบบว่าคนที่แบบโอ๊ย

คนไหนกูจะไปรู้ไหมล่ะคนไหน

เขาบอกว่าเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาเนี่ยมีหมอผีมาทำลายสารนั้น

ทีแรกเขาก็เดินมาพอมาถึงจุด

ก็สะดุด เขาสะดุด เหมือนเจออะไรซัมติงอุ้ย สะดุดอะไรสะดุดอะไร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

ช่วยทวิตเตอร์มาบอกหน่อยว่าทำไมกุมารต้องกินน้ำแดง ทำไมแม่ตะเคียนต้องกินน้ำแดง เออทำไม อ่าฮะ อ่าฮะ
คือไม่เข้าใจทำไมต้องกินน้ำแดง เออหรือว่าน้ำเขียวก็ได้ เป็นไวตามิลได้ไหม เออ
หรือยังไงหรือว่าเป็นเพราะ ยี่สิบแปดน้ำแดงได้ไหมล่ะไม่ แล้วคำ

แล้วคำถามทำไมจะถามเพื่อประโยชน์อะไรของชีวิต

เมื่อกี้คุณถามผมทำไมว่าอยากรู้อะไรอีกไหม

กบินบุรีอยู่ที่ไหนทำไมเขามาเอาสารมาทิ้งไว้ตรงนี้
รู้จักกะบินบุรีอยู่ประจีน

สารภาพนะคะดูครั้งแรกเปลี่ยนช่องเลย
รายการนี้ตลาดล่างชัด
วันหนึ่งเผลอกดไปดูเล่นมือถือเพลิน

แต่หูก็ยังฟังอยู่นะมันตลกอะ
จนต้องเงยหน้าขึ้นมาดูเอ๊ะรายการที่กูเคยเปลี่ยนทิ้งช่องไปนี่นะ
ปัจจุบันดูเป็นประจำชอบดูย้อนหลังอีกต่างหากค่ะ นี่ไง
นี่เสน่ห์อยู่ตรงนี้ ครับนะคุณผู้ชมส่งมาหน่อยแล้วกันนะพี่หนุ่มอยากรู้ว่าทำไมต้อง เออเหรอ

เขาบอกเขาอยาก ทำคนเดียวที่นี่ตอนแรกเขาบอก เอาmock up มากันน่ะ
อ๋อเหรอ เออบอกทำไมไม่ไปยักแฉ
ไม่ยากไม่ยากเรารวมข่าวให้มดดำเลย
แต่คนถวายเลือดไม่ได้เลยเปลี่ยนมาเป็นน้ำแดง

ไม่ใช่คุณกรองทิพย์ยาเส้น เหรอ
น้ำแดงคืออะไร ทำไมถวายแบบพวก
น้ำหวานอย่างอื่นอะไรคุณจะไปเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม

เลว อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ถูกต้องครับ อ่าที่เราบอก ฮะนะครับ

เอาไฟฉายมาประกอบมาลายตัวเมื่อกี้นะ

อุปทานหมู่กลางงานโรงเรียน

อ้าวอีกแล้วเหรอ?

กรี๊ดเสียงพระสวดเห็นไหมล่ะ

คือมีเหตุนักเรียนสี่คนเกิดอุปทานหมู่

เกิดอาการส่งเสียงกรีดร้อง

สร้างความตกอกตกใจให้กับอาจารย์

คล้ายสัมปทานอะ

คุณเนี่ยนะมันเล่นมือถือผมจะบอกให้

แล้วตั้งใจ อ่าฮะอ่าต่อฮะ ที่เขาชั่วเนาะทำไม พรุ่งนี้ฉันมีความสุขมากเลยรู้ป่ะ

เรื่องดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง

ทั้งนี้นายสุรินบุญทรัพย์นะครับเป็นผอโรงเรียน
เขาได้ให้ข้อมูลนะครับว่าทางสถานศึกษาพร้อมกับคณะครูอาจารย์
ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดเขาใหญ่นะครับมาประกอบพิธีทางสงฆ์
เพื่อความเป็นสิริมงคล จำนวนทั้งหมดเก้ารูป ฟังไปก่อนแล้วจะเข้าใจ วัดเขาใหญ่อยู่ไหน วัดเขาใหญ่อยู่ไหน
ขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นะครับปรากฏว่าเกิดเสียงกรีดร้องของเด็กนักเรียน

คือร้องอยู่ที่เก้าอี้นั่งด้านหน้าสร้างความตกอกตกใจร้องอุ๊ยกันขึ้นมา

นักเรียนหญิงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับชักเกร็งดิ้นทุรนทุราย
คนที่อยู่ใกล้นะครับจึงได้ช่วยกันประคองลงมานอนราบอยู่กับพื้น
เพราะเกรงว่าน้องนั้นกลัวจะล้มศีรษะฟาดพื้นพร้อมกับนำยาดมเนี่ยมาให้ดมกัน
แล้วก็บีบนวดแขนให้คลายกล้ามเนื้อนะครับให้กับเด็กนักเรียนกลุ่มดังกล่าว
ก็เรียกว่าเหตุโกลาหลคล้ายอุปทานหมู่ครั้งนี้เกิดขึ้นอยู่นานประมาณสามสิบนาทีคุณผู้ชมครับ
เด็กนักเรียนหญิงมีอาการดังกล่าวเนี่ยนะฮะจึงค่อยๆสงบลง
แล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ขณะที่ผู้ปกครองที่เข้ามาดูแลลูกสาวรายหนึ่งก็บอกนะครับว่า
ลูกสาวเกิดอาการดังกล่าวมา สามสี่ ครั้งแล้ว
พาไปพบแพทย์เพื่อตรวจอาการก็ไม่พบความผิดปกติใด
รวมถึงพาไปทำบุญตามวัดต่างนะครับ
แต่ลูกเองก็ยังไม่หายนะฮะ
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีก
นอกจากนี้นะครับนายสุรินทร์ผอโรงเรียนยังบอกด้วยนะครับ
เหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
กับเด็กนักเรียนหญิงทั้งหมดสี่รายด้วยกัน
เกิดขึ้นที่ห้องเรียนดนตรีไทยนะฮะ
อยู่ที่อาคารสองชั้นคณะอาจารย์ ทางคณะอาจารย์แล้วก็คณะกรรมการสถานการศึกษาเนี่ยนะฮะ
ผู้ปกครองโรงเรียนเนี่ยได้มีการประชุมแล้วก็พูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับ
จึงมีความเห็นร่วมกันว่าต้องจัดทำบุญที่โรงเรียนซะหน่อย

ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทุกคนนะครับ

แต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุแบบนี้ซ้ำ
คือก่อนหน้านี้มันมีเหตุแบบนี้มาแล้ว
มีเด็กนักเรียนหญิงสี่คนเกิดแบบนี้เหมือนกันที่ห้องเรียนดนตรีไทย ฮะ

ปรากฏว่าพอเกิดเสร็จเขาก็เลยโอเค
ปรึกษากันแล้วก็จัดทำบุญครั้งนี้
พอจับทำบุญปั้งเป็นอีก กรี๊ดอีก
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่เป็นแบบนี้ อ่าฮะ

กำลังฟังพี่หนุ่มอยู่ อยู่นี่ ไม่ใครเตะปลั๊ก ไม่เขาเรียก

กำลังฟังพี่หนุ่มอยู่ เดี๋ยวกับคุณมีมารยาทคุณกำลังเล่นโทรศัพท์
ฮะ ครับผมพอกันนะสองคนนี้เออระวังเป็นโรค ซึมเศร้า ครับผม อี บ้า
อุ้ยฉันมีความสุขมากเลยอาทิตย์นี้ฉันไม่เจอหนุ่มเลย
อ่าฮะ นะฮะ เออ ฉันจะไปนคร ตบปากไป

เรื่องต่อไปฮะขอเอาใจคนรักบ้านกัน
เราจะพาไปช็อปกันที่งานโฮมโปร

ฉันสองคนเนี่ยฉันสนิทกันเพราะงานโฮมโปรนะ ไม่ตอนนั้นสนิทเพราะหนุ่มหล่อ
ฉันไปรับกระตะปูไงอีบ้า สีสีเต็มบ้านเลย ครับผม สีกูยังไม่ได้กูยังไม่ได้เอามาทาบ้านเลยเนี่ย
เอาจริงเหรอ โอ้หลอกฉันดีดีได้ได้ตะปูได้ค้อนได้อะไรกลับมาเต็มเลย
ค่าตัวไม่ได้ ได้ตะปูได้สีได้ค้อนได้สว่านว่ะ ไปงานโฮมโปรได้ตะปูได้ค้อน
ทุกวัน พิธีกรอะเป็น

กับงานประกวดผู้ชายฉันไปเธอ

เรื่องต่อไปเนี่ยขอเอาใจคนรักบ้านกันซะหน่อยนะฮะ

แล้วก็การบริการแบบครบวงจรครับ

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้สุดยอด

พร้อมรับของสมนาคุณมากมายครับ

โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะครับผม ห้าหมื่นบาท

ลดเพิ่มสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ครับผม

ยังไงฮะเล่นใหญ่โทรศัพท์ที่อ่านสิ

ด้วยเทคโนโลยีไม่ใช่
อันนี้พี่ครับผม

ถ้าช็อปไม่ทันเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ
รถจัดใหญ่เหมือนไปที่งานเลยนะ

นี่แบบนี้นะฮะครับอ่า

เมื่อช็อปสินค้าครบ ห้าพัน บาทขึ้นไปในในงานนะฮะ
เนี่ยนะครับครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือคุณผู้ชม
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีนี้นะครับผม
แล้วก็มีงานเนี่ยสิบวันเท่านั้นนะครับ
อย่าลืมไปช็อปกันให้คุ้มเลยนะครับผม
ครับผมคือเมื่อกี้ที่อ่านคืออะไรรู้ไหม อะไรฮะ

มันเริ่มมาจากตอนที่ข่าวไทยรัฐสมัยแม่ช้อยนางรำเป็นนักข่าว
แล้วก็มีคุณเบสนะฮะเขาบอกว่า
ถวายน้ำแดงเพราะสีแดงเนี่ยเป็นสีมงคลมีความขลัง
แล้วก็มีบอกว่าการไหว้น้ำแดงกุมารทองเนี่ย
สามารถไหว้ด้วยน้ำหวานใดๆก็ได้
กุมารคือวิญญาณเด็กเด็กชอบของหวานแล้วก็น้ำหวาน
แต่ที่มักจะเป็นน้ำแดงและน้ำเขียวเพราะหาซื้อได้ง่าย จริง

แล้วแต่ความเชื่อนะผมว่า ตรงนี้นะครับผม
นะฮะอะจบเรื่องน้ำแดงแล้วกัน นะครับจบไหมฮะน้ำแดงเออ

รู้จักฮะฟังสองคนแล้วเหนื่อยมากเลยแต่สนุกดี
แต่ก็ชอบที่มี tie-in เยอะเลยในรายการ
สักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาสาวแต้วครับ
ยังไงฮะเขาบอกว่ามีข่าวว่าเลิกกับคุณต้นแล้ว
แฟนที่คบกันมาหลายต่อหลายปีจริงหรือเปล่า

กลับมายืนต่อนะครับผมข่าวใส่ไข่นะฮะ

เมื่อสองสามวันนี้มีข่าวเมาส์มาในโลกโซเชียล
แต้วนะครับผมก็หัวไปตกที่น้องแต้ว

โพสต์ชวนสงสัยหลังถูกจับตาเลิกแฟนหนุ่มคุณต้นอาช

ทำเอากระตุกต่อมชาวเผือกอีกแล้วนะครับ

มากี่ปีก็มีสิทธิ์ที่จะขมได้

คำว่าตลอดไปไม่มีอยู่จริงนะครับ

ใบ้มางานนี้เนี่ยทำเอาหลายคนเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าหนึ่งในคนที่ถูกเดาว่าเป็นข่าว

แล้วก็แฟนนุ่มหล่อคุณต้นอาชนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนนะ

แต้วก็ได้โพสต์รูปตัวเองพร้อมข้อความเป็นภาษาอังกฤษ

แปลว่าบางครั้งมันก็ยากนะ

ไม่รู้ว่าโพสต์นี้จะเกี่ยวกับข่าวลือหรือไม่
อีกไม่นานครับมีคำตอบแน่นอนเพราะว่า
แต้วกำลังจะมีงานออกอีเวนต์ในเร็วๆนี้นะฮะ อ่า
ฮะ ไม่ไม่ต้องหนุ่มไม่เคยได้อ่านเลย
เด็กนี้ฉันขอเป็นคนสบายกับคนอื่นเขาบ้างได้ไหม
ผมก็อ่านไปเยอะนะทั้งนักเรียนทั้ง

คุณต้องทำตามเขาคุณอย่าคุณอย่าดื้ออย่าดื้อ อ่าน
คุณแมทนะครับแต่งสวยงานบวชคุณอู๋สมิท

ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรนะครับก็ถูกจับตา มองอยู่ เสมอ เออชื่อดีนะ
สำหรับนางเอกสาวแมทพิรณีนะครับ
หลังเจอดราม่ากระหน่ำถาโถมตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกับทางคุณสงกราน
จนต้องปิดคอมเมนต์ไอจีไปพักใหญ่
พอเวลาผ่านไปนะครับกลับมาเปิดไอจีให้แฟนนั้นคอมเมนต์ได้เหมือนเดิม
ก็มีกำลังใจดีหลั่งไหลถึงเธอไม่ขาดสายนะครับ
แต่ล่าสุดเหมือนจะกลายเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อคุณแมทนั้นแต่งชุดไทยประยุกต์ไปร่วมงานบวชของเพื่อนสนิทในวงการ
อย่างคุณอู๋สมิทนักแสดงหนุ่มช่องสามนะครับ
โดยเธอโพสต์ภาพยืนอยู่ภายในวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม
พร้อมกับแคปชั่นนะครับว่าความงามของไทยภูมิใจค่ะ
งานนี้ก็แฟนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยเรียบร้อย
แต่งตัวถูกการะเทศะของเธอมากมายนะครับ
แต่ปรากฏว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งสวนทางนะฮะไปจิกกัดเธอนะครับ
บอกว่าเข้าวัดได้ด้วย ซึ่งแมทก็ตอบกลับด้วยตัวเองนะครับว่า
รูปนี้อยู่ในวัดสวยๆงานบวชเพื่อนขอไว้สักรูปนะคะ
จากนั้นไม่นานคอมเมนต์นี้ก็ถูกลบหายไป
อืมโดน แขวะซะ นะครับผมตรงเนี่ยนะ เออไปแขวะเขา
แน่นเลย เออ ผมอีกแล้วเหรอ แป้งออนจิลา
เหรอ แป้งออนจีราเผยท่านั่งสุดแซ่บกับกางเกงขาสั้นจุ๊จู

เป็นดาราสาวขาสวยนะครับที่มักจะมีภาพขณะสวมกางเกงขาสั้น
โชว์เรียวขาขาวเนียนสวยนะครับให้ได้ติดตามกันอย่างนี้
โอ้โห ครับ ผม ฮะ เห็นไหมล่ะนี่นะฮะ สำหรับคุณแป้งออนจิรา ล่าสุดก็ฮือฮานะครับ
กับภาพภาพนี้แหละครับนุ่งกางเกงสั้นกุดจุจูพร้อมท่านั่งสุดแซ่บ
โชว์เรียวขาเนียนนะฮะชวนใจเนี่ยสั่นรัวนะครับ
ถึงว่าสาวแป้งจะลงแคปชั่นดักไว้ก่อนนะโฟกัสที่รองเท้าก็พอนะคะ
หรือไม่ก็กระเป๋าก็ได้แต่หลายคนนั้นไม่นะฮะหลุดโฟกัสนี่ นี่นะฮะ
เราไม่ต้องบอกนะครับโฟกัสไปที่ไหน ไปที่รอยสักที่เท้าของเธอครับกระเป๋า
ถูกต้อง จะเห็นมีรอยสักนะฮะเราจะโฟกัสไปตรงนั้น
ผมก็ดูขยายดูรอยสัก ครับ ใช่
ต่อไปอ้ำพัชราภา ดาวันนี้ดาราต่อแถว ผมว่าพักก่อนไหม
พักก่อนนะช่วงหน้าคุณแองจี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุณต้องเฉลยนะฮะ
ว่าพระเอกชื่อดังใครที่ไปเคาะประตูห้องนักข่าวเป็นข่าวแล้วนะ

แล้วก็พระเอกชื่อดังที่ไปบีบหน้าอกหน้าใจของดาราสาวคนหนึ่ง

แหวง เดี๋ยวคุณต้องพูดนะแองจี้เดี๋ยวกลับมาครับ

แม่ไหวตัวทันนะ
คุณแองจี้คุณเอาชัดหน่อย
สรุปแล้วที่เมื่อวานที่คุณพูดออกไปเนี่ย

ว่าพระเอกชื่อตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นพระเอก

เออชื่อไม่เป็นพระเอกแต่ตอนนี้ดังมาก
ไปเคาะห้องประตูของนักข่าว

อยู่ทำงานด้วยกันสัมภาษณ์ด้วยกันอยู่วงสัมภาษณ์ด้วยกันเลย
แล้วยังไงแล้วยังไง ใคร ครับผม ก็ไปไป
แต่เขาเปิดไม่ได้ไงเขาอยู่กับผัวเขาอยู่ใน

กินแล้วก็ปรากฏว่าก็โกรธว่าทำไมแบบโทรไปก็ไม่รับอะไรก็ตัดสัญญาอะไรอย่างนี้
พี่เขาบอกว่าจะรับได้ยังไงเราแบบว่าอยู่กับผัวอยู่อะไรอย่างนี้

แม่มีการเขียนคุณแม่เขียนแล้วคุณแม่

งานตอนเที่ยงก็เธอกดเก็บกฎมาเหรอ

จะเก็บกฎเหรอ ไม่มี อยู่ในบทเปล่า
มีในบทมีในบทเปล่าในบทแค่โอบเฉย

คือตอนแรกมีครั้งนึงคือมันถ่ายครั้งนึงมันหลายมันซ่อมใช่ไหมคะ

เอ๊ะสงสัยพี่เขาไม่ได้ตั้งใจ โอเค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

ว่าคุณก็ไปพูดอย่างเงี้ย ปะโธ่ คุณก็แบบ